คุณผู้ชมฮะประชาชนหลายคนถามว่า

บางคนยังไม่ได้ฉีดอะไรสักเข็มเลย

ทีนี้ครับมีการเปิดเผยออกมาว่า
เข็มสามสำหรับประชาชนโดยทั่วไป

ซึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการ
กวินพงศ์เปิดเผยมติที่ประชุม
ว่าที่ประชุมให้เริ่มฉีดวัคซีนเข็ม๓
ให้กับประชาชนโดยทั่วไปได้
ปลายเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้แล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่ระบุยี่ห้อว่าจะเป็นวัคซีนชนิดใด
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์วัคซีนที่มีอยู่ในขณะนั้น
โดยมีกลุ่มประชาชนเข้าเกณฑ์นี้ประมาณ สาม ล้านคน
ในระยะเวลาไม่ต่ำกว่าสามเดือนแล้วนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าต้องรอนะรอการประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะสรุป
ถึงเงื่อนไขอะไรต่างของคนที่จะได้ฉีดบูสเตอร์โดสเข็มสามในฐานะประชาชนทั่วไป
เขาบอกว่าจะมีการประชุมวันสองวันนี้นะครับ
ขณะที่เรื่องของการผ่อนคลายมาตรการที่จะเริ่มต้น
ในวันที่หนึ่งกันยายนวันพุธนี้แล้วนะครับ
ก็วันนี้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา
แล้วก็ทางเว็บไซต์ราชกิจจาได้มีการเผยแพร่ประกาศ
ข้อกำหนดออกตามความในมาตราเก้าแห่งพรกฉุกเฉินลงนาม
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
เนื้อหาสาระสำคัญที่เราหยิบย่อมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
ก็คือมีการปรับมาตรการการควบคุม

หลายคนจับจ้องมองอยู่ว่าร้านอาหารเนี่ย
จะมีการผ่อนคลายยังไงนะครับ

เปิดได้เข้าไปนั่งทานได้

ยกเว้นการให้ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ
แต่ว่าจำกัดจำนวนผู้บริโภคในร้าน
คือถ้าร้านเปิดแอร์

นั่งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่นั่งปกติ

หาบเร่แผงลอยรถเข็น

ของจำนวนที่นั่งตามปกติ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องดูมาตรการอื่น

คนไปใช้บริการหรือว่าลูกค้าจะเข้าร้านอาหาร
ก็อาจจะต้องแสดงว่าตอนนั้น
ขออภัยฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็ม

ร้านเสริมสวยแต่งผมหรือตัดผมให้เปิดดำเนินการได้
แต่ให้บริการห้ามเกินหนึ่งชั่วโมงต่อคนและให้มีการนัดหมายนะฮะ
วดแผนไทยให้เปิดบริการได้เฉพาะการให้บริการนวดเท้านะครับ
ตลาดนัดเปิดได้ตามปกติจนถึงสองทุ่ม
เฉพาะการจำหน่ายสินค้าอุปโภคหรือบริโภค
เช่นเดียวกับห้างสรรพสินค้าที่เปิดได้จนถึงสองทุ่ม
สวนสาธารณะสนามกีฬาก็เปิดได้ไม่เกินสองทุ่มครับ
ใช่ค่ะทีนี้เรื่องของอาคารสถานที่ของโรงเรียน

ใช่ค่ะคือสามารถใช้สถานที่ได้
ใช้สถานที่ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมการจัดสอบ
ใช้ได้แต่ยังไม่ให้เปิดการเรียนการสอนนะคะ
แต่ทีนี้การจะไปใช้สถานที่ไม่ว่าจะจัดประชุมหรือจัดสอบ
จะต้องมีการขออนุญาตคือผ่านความเห็นชอบจากผู้แทนกระทรวงศึกษา
รวมถึงคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดอันนี้แล้วแต่เคสนะคะ
นะฮะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวคนเข้าใจผิด

สถานที่เพื่อการจัดการเรียนการสอน
แต่ว่าใช้ในกิจกรรมอื่น

ยังไม่เปิดการเรียนการสอนนะครับ

ทีนี้ทางด้านของประหลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
นายสุพัฒน์จำปาทองเปิดเผยว่ากระทรวงศึกษาได้เสนอให้สบคพิจารณา
เรื่องของการเปิดภาคเรียนที่สองของนักเรียนในระดับอาชีวศึกษา
จากครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการฉีดวัคซีนครบทุกคนแล้วนะครับ
อีกทั้งนักเรียนระดับปวชและปวสประมาณหนึ่งล้านคนก็ได้รับวัคซีนแล้วส่วนหนึ่ง
ส่วนกลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาที่มีเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับ
ก็จะได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในปลายเดือนกันยายนนี้
เพราะเป็นกลุ่ม สิบสองถึงสิบแปด ปีนะคือยังไม่ได้ฉีดวัคซีนตัวอื่น

ก็ทางประหลัดกระทรวงศึกษาบอกว่า
คาดว่าน่าจะมีการเปิดภาคเรียนที่สองนะครับ
ของนักเรียนระดับอาชีวศึกษา ปวช ปวส ในเดือนพฤศจิกายนนี้
แต่สำหรับเด็กเล็กปฐมวัยจนถึงปฐมศึกษา

ยังต้องใช้มาตรการการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ออนแฮนด์
หรือว่าออนแอร์ที่บ้านไปก่อนนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรอรับกันแล้วก็คือพรุ่งนี้เนาะสามสิบเอ็ด สิงหาคม
พ่อแม่ผู้ปกครองจะได้เงินชดเชยเยียวยาจากทางภาครัฐแล้วนะครับ
ถ้าท่านมีบุตรหลานกี่คนที่กำลังศึกษาอยู่
ท่านก็ต้องเช็คนะว่าทางโรงเรียนของท่าน
จะจ่ายเงินเยียวยาให้ สองพัน บาทต่อหัวหรือยัง

คือตอนนี้นะมีปัญหาว่าพ่อแม่ผู้ปกครองร้องเรียนมาว่าทางโรงเรียน
เขาก็จะขอหัก สองพัน บาทนี้ ไปเป็นค่าเทอม
หรือไปเป็นค่าจิปาถะต่าง
พ่อแม่บอกอ้าวไหนนายกรัฐมนตรีบอกว่าเงินมันต้องถึงมือผู้ปกครองพ่อแม่

คุณก็ต้องทวงสิทธิ์นี้จากทางโรงเรียนด้วย
ส่วนทางโรงเรียนก็ต้องทำให้ถูกกฎถูกระเบียบด้วยนะฮะ
ดิฉันเชื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยคือมันน่าจะมีข่าวออกมานี่แหละ

เพราะว่ามันอาจจะมีเสียงสะท้อนของผู้ปกครองบางกลุ่ม

เพราะว่าเงินทั้งหมดมันโอนเข้าที่โรงเรียน
แล้วก็โรงเรียนจะเป็นคนจัดสรรให้อีกทีนะครับ
ใช่ค่ะนี่เห็นเราเล่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ

ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดหน่อย

เราจะเห็นว่ากราฟมันค่อยหักหัวลงเพราะอะไร
ตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ราย
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในเรือนจำสองร้อยแปดสิบรายนะคะ
รวมผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกสิบสาม ราย
ทีนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ยังอยู่ที่สองร้อยกว่าอยู่นะคะ

ยอดรวมของผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ราย

ผู้ป่วยช่องสีเขียว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะคะ
เป็นผู้ป่วยที่หายป่วยแล้วก็กลับบ้านได้
ทีนี้ยังมีผู้ป่วยที่ยังคงรักษาอยู่
แต่ถ้าเกิดว่าดูยอดรวมเนี่ยมันก็ค่อยลดลงเรื่อย
ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายนะคะ
ก็เป็นตัวเลขที่สำคัญนะผู้ติดเชื้อรักษาอยู่
แต่ว่าตัวเลขจำนวนลดลงเรื่อย
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทางสบคเขามีการผ่อนคลายอะไรต่างด้วย
รวมถึงจำนวนของผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ย
น้อยกว่าจำนวนของผู้ที่ได้รับการรักษารายวัน
ก็เลยเป็นที่มาที่สวบคเขาผ่อนคลายนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวเลขอาการหนักก็ยังเยอะอยู่นะ
รายใส่เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งพันหกสิบสอง ราย
ทีนี้มาดูรายจังหวัดกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
รายจังหวัด ห้า จังหวัดอันดับต้นๆเนี่ยนะคะ
กรุงเทพมหานครถ้าดูภาพรวมก็ถือว่าลดลงเนาะ
เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วกรุงเทพก็ยังอยู่ สี่พัน กว่า
นี่กรุงเทพอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
สมุทรปราการนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบห้า ราย
มุทรสาครอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบหก ราย
ราชบุรี เจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วก็ชลบุรี เจ็ดร้อยสี่สิบแปด รายนะคะ